เอาล่ะคนละครึ่งแม้ว่ามันจะเต็มไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวรอดูตกหล่นว่ามันจะมีตกหล่นหรือเปล่า
แต่โครงการไหนดีก็ต้องชมกันไป
โครงการไหนไม่ดีก็ต้องติกันไป
แต่โครงการนี้ได้รับเสียงตอบรับดีจริง
ทั้งจากคนซื้อและคนขาย นะฮะเอ้าที่ตรังครับที่ตลาด ใช่ครับ
เป็นศูนย์รวมจำหน่ายอาหารของกินของใช้เสื้อผ้าที่นี่คึกคักไปด้วยประชาชนครับ
ที่มาซื้อของกันนะครับร้านค้าเกินกว่าครึ่งที่นี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครับ
บางร้านของแค่ยี่สิบบาทก็เข้าร่วมดีฮะลูกค้าเนี่ยเข้าไปอุดหนุนกันเนืองแน่นเลย
ขณะที่ลูกค้าเนี่ยก็สามารถจับจ่ายซื้อหาสินค้าได้มากยิ่งขึ้นสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมาก
นายกฤษกรแท่นดีคนนี้เป็นพ่อค้าขายผลไม้สดนะครับบอกว่า เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งเห็นชัดเลยนะครับมีลูกค้าเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเยอะเลย
พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าสะดวกอยากให้โครงการนี้มีไปเรื่อยๆเพราะว่าขายดีเกือบทุกร้าน
เช่นเดียวกับนางสิริพรฉิมมุกสิกคนนี้เป็นแม่ค้าร้านหงฟ้าไก่ทอดโกอู๊ด
บอกว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเสียงตอบรับดีมากนะครับเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้
บอกแบบนั้นลูกค้าชอบการจับจ่ายซื้อของก็ซื้อมากขึ้นนะครับ
อยากให้รัฐบาลทำโครงการนี้ไปเรื่อยเหมือนกับพี่คนเมื่อกี้เลยนะครับค่ะ
การใช้แอปก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าลูกค้าจะมีปัญหาร้านเองก็ไม่มีปัญหา
คือตอนแรกมีความกังวลกันไงว่าฉันขายของฉันจะทำเป็นไหมแหละ
นั้นแอปนี้ยังเริ่มใช้เลยครับพอเริ่มใช้แล้วเห็นไหมครับขายของได้
มันก็จะคุ้นชินไปเอง มาดูเมื่อกี้ดูฝั่งคนขายไปแล้วนะ
คนซื้อกันบ้างผู้บริโภคกันบ้างนางสาวสาธิธรคงแก้ว
บอกว่าคนละครึ่งเนี่ยดีมากเลยจากที่เคยจ่ายเต็มก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว
ประหยัดไปได้เยอะทั้งเช้าเที่ยงเย็น
อยากให้โครงการนี้มีต่อเนื่องดีมากเลยเธอบอกแบบนั้น
ไม่ยุ่งยากหรอกการใช้แอปสะดวกดีก็ขอบคุณรัฐบาลมาณที่นี้ด้วยครับ